ด้วยเรื่องของคนกรุงเทพกันบ้างนะปกติข่าวเรื่องการเดิน
แล้วก็ตกลงไปในท่อตะแกรงเหล็กที่มันชำรุดพังเสียหาย
เราก็ได้ยินอยู่เป็นระยะแต่คราวนี้อันนี้ไม่ได้ตกท่อ
แต่ท่อมันโผล่ขึ้นมา ยื่นขึ้นมานะ
สิบเซนได้สูงนะคือชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
เห็นมาสี่ห้าปีแล้วแถวถนนสาธรณ์ใต้ใครเคยเห็นบอกเราหน่อย
แต่วันนี้มีเหตุชาวต่างชาติเดินไปสะดุดไปชนจนบาดเจ็บ
ทางพื้นที่เขาตัดเลย อ่าเราก็เลยไม่ทันเห็นนะ ค่ะ
อ่าวันนี้นะครับเมื่อช่วงสายสายมีเหตุนักท่องเที่ยวเนี่ย
ท่อเหล็กอันนี้นะครับเดินชนท่อบริเวณทางเท้า
ริมถนนสาธรณ์ใต้ใครเคยเห็นบ้างอยู่ช่วงปากซอยสวนพลู
อ่าท่อเหล็กอันเนี้ยมันสูงขึ้นมาโอ้โหเกือบหน้าแข้งอะนะ ใช่
แล้วแหลมด้วยตรงปลายมันแบบ คือคนที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นบ่อย
เขาอาจจะหลบทันแต่คนที่เขาไม่รู้เขาไม่ได้เดินตรงเนี้ย
ใครจะไปรู้อยู่ดีมีอะไรโผล่ขึ้นมาบนทางเท้าอะเนอะ แล้วไปทาสีให้เนียน
สีเหมือนกับพื้น ใช่นะครับ วันนี้เมื่อช่วงสายสายมีชาวต่างชาติ
อายุประมาณเจ็ดสิบปีเดินชนเนี่ยครับเนี่ยท่อเหล็กอันนี้บริเวณทางเท้า
ริมถนนสาธรณ์ใต้จนบาดเจ็บที่หน้าแข้งซ้าย บาดแผลเป็นลักษณะของการถูกเจาะเข้าไปนะครับ
แล้วจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นกับคนที่เห็นก็พากันไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
เนื่องจาก เห็นภาพที่พลเมืองดีช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
แล้วเขาก็ แชร์กันเนี่ย
แล้วก็เห็นแล้วแหมท่อมันอันตรายมันน่ากลัวนะครับ
มันสูงด้วยแหลมคมด้วย
ไปถึงจุดเกิดเหตุบริเวณริมถนนสาธรณ์ใต้ช่วงปากซอยสวนพลู
ก็พบว่าท่อเหล็กอันนี้ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตสาทรมาตัดออกไปเรียบร้อยแล้ว
นี่ฮะเฮียนเลยนะครับเมื่อก่อนมันมีไว้ทำไม
อยากจะรู้จังเลย ถึงเวลามันก็ตัดได้นี่ใช่ไหม
ไม่ต้องมีมันก็ได้เนี่ยใช่แล้วเมื่อก่อนเป็นไส้ติ่งอยู่ทำไม
แล้วโผล่อยู่อย่างนี้มานานอะ ก็ปล่อยไปเรื่อยอย่างเงี้เหรอ? ถูกต้อง
ถ้าไม่มีใครเดินชนก็คงจะปล่อยอยู่เรื่อยอย่างนี้เหรอ?
ก็เนี่ยไงวันนี้ก็ตัดไปแล้วไงก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ
นายเจริญชูเนธคนขับรถตุ๊กบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกแบบนี้ครับเดินมาจากถนนสาธรณ์ใต้
ลักษณะเหมือนต้องการสอบถามข้อมูลจากคนที่เดินสวนไปสวนมา
จนมาถึงที่เกิดเหตุนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้ก็ตัดสินใจเดินมาริมถนน
เพื่อจะมาสอบถามทางกับคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
แต่คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างคนนั้น สื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้
ก็เลยชี้บอกว่าให้เขาช่วยพูดกับนักท่องเที่ยวคนนี้ให้หน่อย
นักท่องเที่ยวก็เลยจะเดินมาหาคนนี้มาหาคนขับรถตุ๊กที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
ซึ่งกำลังนั่งรอรับผู้โดยสารอยู่ห่างจากจุดนักท่องเที่ยว
ที่คุยกับกลุ่มจักรยานยนต์รับจ้างสักสิบเมตร
ระหว่างที่ชาวต่างชาติคนนี้กำลังเดินมาหารถตุ๊ก
สะดุดกับเหล็กเมื่อสักครู่นี้
นะครับ คือเป็นเหล็กที่จอดรถจักรยานยนต์แล้วก็เสียหลักจะหกล้ม
แต่ช่วงจังหวะจะล้มเนี่ยหน้าแข้งของชาวต่างชาติคนนี้ไปเตะท่อเหล็ก

หน้าแข้งถูกเจาะเข้าไปแผลค่อนข้างลึก

ทีนี้พอเลือดออกเยอะนะครับ
คนที่เห็นเขาก็กลัวว่านักท่องเที่ยวคนนี้จะเป็นอันตราย
ก็เลยเอาเชือกมาผูกที่ช่วงหัวเข่าเพื่อห้ามเลือด
แล้วก็โทรเรียกรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้า
ให้พานักท่องเที่ยวคนนี้ไปรักษาพยาบาล
นายเจริญบอกว่าท่อเหล็กอันนี้อยู่ที่จุดนี้มานานกว่าห้าปีแล้ว
เป็นแผลเป็นประจำทุกครั้งที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ก็ไม่เคยมีหน่วยงานไหนนะครับที่เข้ามาแก้ไขจัดการให้
ก็ยังคิดอยู่ในใจว่าถ้าวันนี้ไม่เป็นชาวต่างชาติ
ไม่มาโดนเนี่ยไม่เป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ย

ฝรั่งเขาเดินมาแล้วเสร็จแล้วเขาไม่รู้จักเส้นทางนะครับ
ก็เลยมาสอบถามมอเตอร์ไซค์ซึ่งจอดอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วเสร็จแล้วมอไซค์ไม่รู้ คือพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เลยชี้มาที่ผมฝรั่งยกมือใส่อย่างเงี้
ผมก็ยกมือเสร็จอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเขามาสะดุดตรงนี้นะครับผมครับ
สะดุดที่จอดจักรยานเนี่ย ใช่ครับ สะดุดที่จอดจักรยานเสร็จแล้ว
เป็นท่อแป๊บเป็นท่อแป๊บกลมแต่ว่าไม่รู้ว่าใครทำไง
ไม่รู้ว่าเขาบี้ให้มันแบนนะครับซึ่งคมมาก
แล้วก็มาล้มใส่ตรงนี้นะครับผมเขาใส่กางเกงยีนใช่ไหมครับ
แล้วเลือดมันผุดผุดผุดผุดขึ้นมานะครับผุดจากกางเกงยีนอะ
ออกเยอะครับออกแรงด้วยครับผมใช่ครับผม
แล้วเสร็จแล้วผมก็โทรแจ้งรถพยาบาลหนึ่งหกหกเก้านะครับผมฮะ
คือขอความช่วยเหลือหน่อยว่าเหตุเกิดตรงนี้ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้มันมีมาหลายปีแล้วครับเนี่ยอย่างต่ำสี่ห้าปีครับเป็นอย่างต่ำนะครับผมอะ
ท่อตรงนี้ครับ สะดุดแทบทุกเดือนนะครับมีทุกเดือนครับท่อตรงนี้
เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ไม่มีถุงพลาสติกสีแดงหรือสีอะไรให้เขาเห็นนะครับ
เพื่อยังทอเนี่ยมันสีเดียวกับปูนสะดุดชนกันทุกเดือนอ่ะใช่
จอดรถจักรยานไงมันใกล้กันมากอะบางทีมันมันซ้อนมันมองไม่เห็นนะ
ไม่อยากคิดไกลนะ ถ้าสะดุดล้มลงมาแล้วไม่ใช่ช่วงหน้าแข้งนะ
ถ้าไปโดนส่วนอื่นใช่ไหมที่อันตรายหัวฟาดหรืออะไรอย่างนี้สมมุตินะ
ท้องหน้าอกเนี่ยใบหน้าอย่างเงี้ยแม่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้นะครับ
ชื่อว่านายโรเบิร์ตอายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวออสเตรเลียนะครับอ่า
เขามาทำงานที่ไทยนี่แหละมาทำงานได้ไม่นานนะครับ
ก็คงจะไม่ชินเส้นทางพยายามจะสอบถามหาเส้นทางตอนจะเดินทาง
สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่กับพลเมืองดีช่วยเหลือ
ที่ระบุกันเนี่ยนะครับก็คือนายโรเบิร์ตเดินสอบถามทางอย่างที่เราเล่าให้ฟังนะครับ
แล้วก็ไม่เห็นท่ออันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพลาสติก พี วี ซี หรือว่าเหล็กนะ
แต่เอาเป็นว่ามันเข้าไปลึกนะครับตรงหน้าแข้ง
นายโรเบิร์ตบอกว่าไม่ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าส่วนตัวเขาเขาก็ยอมรับว่าเขาก็เป็นคนที่เดินสะดุดเอง ค่ะ
ส่วนสำนักงานเขตสาธรณ์ก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าท่ออันนี้เป็นท่อร้อยสายไฟ
ภายในท่อมีสายไฟอยู่เป็นจำนวนมากกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเป็นของหน่วยงานใด
เดี๋ยวจะเรียกมาสอบถามและเอาผิด ท่อร้อยสายไฟ เอาสายลงดินหรือยังไง อืม โอ้โหแล้ว
หรือร้อยไปไหนยังไงเออมันเหลืออย่างนี้ได้ยังไง
ที่ไหนมีอีกหรือเปล่าเนี่ยนะให้เราเป็นสื่อกลางก็ได้นะครับ นะคะ